เพลง
ก็เป็นข่าวกันในวันนี้นะครับซึ่งหลายสื่อนั้นก็เริ่มจะตีข่าวอย่างเป็นทางการกันบ้างนะครับ
แต่ว่าเนื้อหาสาระของคองโก้เองเนี่ยเดี๋ยวคงต้องติดตามเป็นรายวันนะครับ
สรุปแล้วจะเดินทางมายังไงแล้วอุ่นเครื่องกันนะครับในรูปแบบไหน
สนามลงล็อกที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับอุ่นเครื่องกับทีมชาติคองโก
ก็สาเหตุที่อุ่นเครื่องนะครับกับทีมนอกทวีปเนื่องจากว่าทีมจากเอเชียส่วนมากติดโปรแกรมอยู่แล้วครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไทยแข่งไปสองนัดบางชาติแข่งนัดเดียว
ดังนั้นเนี่ยโปรแกรมวันที่สิบห้าตุลาคมของทีมไทยเนี่ย
ก่อนหน้านั้นวันที่สิบตุลาคมหลายชาติก็จะเตะบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่แล้ว
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสมควรเหมือนกัน
กับการอุ่นเครื่องกับคองโก้เนื่องจากว่าไทยเองก็ไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศนะครับ
เป็นคนละชาติกับดีอาร์คองโก้นะครับดีอาร์คองโก้เนี่ยอยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลกสำหรับ
คองโก้ชาตินี้นะครับอันดับ เก้าสิบ ของโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมระดับท็อปของทวีปแอฟริกาเหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยมีโค้ช
ส่วนผู้เล่นของทีมส่วนมากก็เล่นในหลีกรองของยุโรป
เช่นลีกเดอร์ของฝรั่งเศสและก็ลีกของบาเกเรียครับ

ตุลาคมแข่งขันหนึ่งทุ่มนะครับ
เริ่มเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวิเคราะห์เกมมันก่อนครึ่งชั่วโมง